เรื่องที่มิ้นจะเล่าต่อไปนี้น่าขนลุกยิ่งกว่า

ชอบมากซุกี้แบบต้องเป็นรวมมิตรแบบนะ

อันนี้ชามนี้พี่ก๊อฟต้องชอบมากแน่นอน
เพราะว่าสั่งซุกี้หมูได้ของแถมด้วย
ของแถมเป็นอะไรให้พี่ก๊อฟดูเลยค่ะ

คือผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาโพสต์ภาพนี้ไว้ค่ะ
เป็นแมลงสาบมากมายในชามสุกี้
เล่าเรื่องว่าซื้อมาจากร้านอาหารตามสั่งย่านรามคำแหงสอง
แล้วก็เขียนด้วยว่าจดจำได้แม่นเลย
ภาพที่แม่ค้านั้นเอื้อมมือไปหยิบผักบุ้งจากถุงหลังร้าน
ขยุ่มใส่หม้อแล้วก็คิดว่าแมลงสาบคงเกาะอยู่กับผักบุ้งนั่นแหละ
เพราะตอนแม่ค้าทำเสร็จปุ๊บก็เทใส่ถุงปั๊บ
ตักใส่ทีละช้อนละช้อนแบบละเมียดละมัย
ที่จะทำให้แมลงสาปเนี่ยแบบมองเห็นว่ามีอะไรปะปนหรือเปล่า

เธอไม่ได้จับแมลงสาปมาใส่ในชามสุกี้ของเธอ
เพื่อสร้างกระแสอย่างแน่นอนไม่รู้จะทำไปทำไม

ผักบุ้งกำนั้นมันมีแมลงสาปอยู่เป็นฝูงอย่างนี้เลยเหรอ?
เธอเขียนว่ามากันทั้งครอบครัวแต่ใช่เหรอ

ถ้าในความเป็นจริงคือแบบเฮ้ยมันจะมาแบบสี่ห้าตัวแบบนี้เลยเหรอ
แต่ประเด็นก็คือว่ามีชาวเน็ตเขา
เข้ามาตั้งข้อสังเกตกันเยอะมากบอกว่าจัดฉากหรือเปล่า
สร้างกระแสเรียกยอดไลค์หรือเปล่า
เพราะหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
แมลงสาปถ้าถูกต้มไปพร้อมกันกับผักบุ้งขนาดนั้น
สุกี้ใช้เวลานานนะคะมันไม่ได้ลวกผักถูกไหม
หนวดเอยขาเอยมันไม่หลุดรุ่ยเหมือนไม่ได้ผ่านความร้อนเลยอะ
นี่เห็นไหมสุกี้น้ำเวลาทำมันต้องต้ม
ตั้งน้ำให้เดือดแมลงสาปไปอยู่ในนั้นโดนต้มทำไมสภาพดูสมบูรณ์จัง
บางคนก็บอกว่ามันเป็นสัตว์ที่เปราะบางนะขามันขาดง่ายมาก
ถ้าต้มขนาดนี้แล้วเนี่ยยังอยู่ครบขนาดนี้เลยเหรอ

เจ้าของโพสต์ก็ออกมาชี้แจงอีกครั้งเนี่ยว่าเดี๋ยวด่ากันทำไมเนี่ย

เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้สร้างกระแสไม่ได้เป็นแม่ค้าออนไลน
ไม่ได้ขายครีมไม่ได้ต้องการยอดไลค์หรือว่าฟอลลอเวอร์อย่างใดเลย
ทีมข่าวก็เลยอยากจะพูดคุยก็สอบถามไปยังเจ้าของโพสต์
ก็คือถามผู้เสียหายคนนี้ ขอสัมภาษณ์หน่อยเธอบอกว่าไม่สะดวก
ไม่เป็นไรเธอไม่สะดวกเอ้าแต่เจ้าของร้านเขาสะดวกค่ะ
นางสมจิตดวงแก้วเจ้าของร้านครัวป้าสมจิตเล่าบอกว่า
จำหน้าลูกค้าสาวคนนี้ไม่ได้หรอกแต่จำได้นะว่ามีลูกค้ามาซื้อสุกี้
แต่ว่านางสมจิตก็ยืนยันบอกว่าตอนทำสุกี้ไม่มีแมลงสาปแน่นอนมั่นใจ
แล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่จะมีแมลงสาป สี่ถึงห้า ตัวขนาดนั้นตกลงไป
เพราะว่าถ้าเธอเอามือเอื้อมไปหยิบ มือเธอก็ต้องไปโดนแมลงสาบ มันต้องโดนสักตัวแล้วนะ

ซึ่งเธอบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีลูกค้ามาสะท้อนปัญหาเลยนะว่าอาหารเธอไม่สะอาด
ที่สำคัญนางสมจิตท้าเลยนะคะท้าหญิงสาวที่โพสต์เลยบอกว่า
มาเจอกันหน่อย มาเจอกันคุยกัน
แล้วยืนยันความบริสุทธิ์ใจกันหน่อยว่าจริงหรือไม่จริง
อยากให้กินน้ำไปเลยสาบานกันไปเลยว่าเอา
จริงหรือเปล่าไม่จริงหรือเปล่าความจริง

ความจริงคือความจริงป้าอย่างนี้
ไม่ต้องพูดไม่ต้องโพสต์ไม่ต้องอะไรหรอกอย่างนี้นะ
ไม่ต้องโพสต์ไปหรอกเรื่องอย่างนี้มัน
เสียหายบ้างไม่เสียหายบ้างมันก็มีกระทบกันทั้งสองอย่าง
อยากจะพูดว่าไอ้คนนั้นน่ะเอามาให้ประชาชนดูหน้าหน่อยไง

มาดูหน้าเนี่ยในตลาดล้านสองเนี่ย
เอามาเลยแบบว่าเอามาโฉมหน้าดูหน้าเลยให้ชมกันเต็มที่ไปเลยอย่างเงี้ย
ป้าอยากเอามาเลยเนี่ยเอามาได้ไหม
ถ้าเจอหน้าเขาจะพูดกับเขาว่าอะไรประโยคแรก
ถ้าเจอหน้าทำไมทำอย่างนี้จริงหรือเปล่ามากินน้ำสาบานกันไปเลย
เนี่ยค่ะพอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยนะ
นางสมจิตกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับร้านอาหารเขาก็ปรึกษาหารือร่วมกันนะว่า
จะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อน
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเคยมีปัญหากันมาก่อนหรือเปล่าหรืออย่างไร
เพราะว่าอย่างคนที่เขาซื้อไปเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับสิ่งที่เขาโพสต์ไป
ไม่รู้จะเรียกยอดไลค์ไปทำไมหรืออะไรแบบไหนนะคะ
เดี๋ยวต้องรอแล้วกันถ้าเขาออกมาชี้แจงได้เมื่อไหร่
นั่นน่ะสิอวบอ้วนทีเดียว นะฮะ